ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเสียตุ้มค่ะยังไม่เจอเสียตุ้มนะคะ
ถึงแม้ว่าจะจับผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะเสียตุ้มที่สุราธานีค่ะ
ที่เรานำเสนอมาอย่างต่อเนื่องเลยภรรยาบอกว่าเสียตุ้มออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนเพื่อนที่สารา
ได้ยินเสียงปืนดังพอไปถึงเนี่ยเจอแค่รอยเลือดเจอแค่รองเท้า
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แบ่งเป็นสองกลุ่มตำรวจบอกแบบนี้นะคะ ผู้ต้องหากลุ่มแรกเนี่ย ครับ
ก็คือเป็นกลุ่มที่ทำร้ายร่างกายเสียตุ้มแล้วก็เอาเสียตุ้มเนี่ยไปฝังดิน
แต่พอไปชี้จุดว่าฝังตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่เจอศพ ครับ ผู้ต้องหาอีกกลุ่มนึงค่ะ
เป็นกลุ่มที่เอาศพของเสียตุ้มที่อยู่ในดิน นำศพออกมาแล้วไปทิ้งน้ำ
ไปทิ้งทะเลต่อ ไปทิ้งทะเล เนี่ยค่ะก็เลยไปหากันทางน้ำ
หาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอคุณผู้ชมค่ะอุปสรรคเยอะมากในการค้นหานะคะ
เพราะไม่รู้จุดที่แน่ชัดว่าเอาศพไปทิ้งทะเลไปทิ้งน้ำเนี่ยทิ้งที่จุดไหน
แล้วด้วยความที่กระแสน้ำแรงและเจ้าหน้าที่บอกว่าไปค้นหาเนี่ยน้ำมันขุ่นมาก
หายากมากจริงจริงนะคะไปหาทางน้ำเนี่ยหากันหลายรอบ

หาในทะเลนะ ใช่ไหม คือหาในทะเลนี่มันคงไม่ใช่ง่ายๆนะ ถูกต้อง นี่ค่ะ ไม่ง่ายค่ะ
เมื่อเช้านะคะตำรวจก็นำพยานนะคะที่เป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปี
ที่เป็นคนขับเรือหางยาวแล้วก็ร่วมกันนำศพเสียตุ้มขึ้นเรือไปทิ้งทะเล
ตีสอง สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
พร้อมกับนักประดาน้ำมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานียี่สิบนาย
ค้นหานะคะ เกาะในพุทธค่ะอยู่ตอนล่างของหมู่เกาะอ่างทอง
ช่วงเย็นตำรวจน้ำเจ้าหน้าที่กู้ภัยสุราธานีทีมค้นหาที่ออกเรือไปหากันตั้งแต่เมื่อวานก็กลับมา
สลับกันแบบเนี้ยค่ะครับภารกิจยังไม่สิ้นสุดเพราะยังไม่เจอนะคะ
ยังไม่เจอร่างของเสียตุ้มนะคะ ที่บริเวณพื้นที่ที่ค้นหากันเนี่ยค่ะ
เขาก็ดำน้ำหากันอย่างต่อเนื่อง หาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอจริง
นายธวัชชัยจิ๋วสุวรรณอายุสี่สิบหกปีเป็นครูสอนดำน้ำแล้วก็เป็นทีมกู้ภัยสุราษฎร์
นะคะแปดสิบกว่าชีวิตนะคะที่ช่วยกันเนี่ยใช้วิธีการก็คือ กำหนดจุดดำน้ำ
แล้วก็ทิ้งถุงทรายลงไปในทะเลแล้วก็ดำไปตามจุดนะคะ
จุดละสี่คน ดำลงไปครั้งละยี่สิบนาทีแบบนี้นะคะ
แต่อุปสรรคมันเยอะมากอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคือจุดที่ทิ้งศพเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนมันยังไม่รู้จุดที่ชัดเจน
ดำน้ำลงไปหาในทะเลแบบนี้ไม่ง่ายเลยค่ะเมื่อวานนี้ก็ยุติการค้นหาไป
เพราะว่าทะเลมันขุ่นมากตะกอนเยอะมากพอดำลงไปเนี่ย
เห็นอะไรเลยใต้น้ำนะคะ ช่วงเช้าภรรยาของเสียตุ้มอะค่ะ
กับชาวบ้านก็ออกเรืออีกสี่ลำนะไปช่วยกันค้นหานะคะ
เป็นเรือใดหมึกสามลำเรืออวนลากอีกหนึ่งลำ
รัศมีสามสิบเมตรตรงนั้นเนี่ยน้ำลึกมาก
ก็ทุกคนก็ยังมีความหวังอะค่ะอยากจะพบศพนะคะ
เพราะว่าเห็นใจภรรยาของเสียตุ้มเห็นใจครอบครัวของเสียตุ้ม
ถึงแม้ว่ารู้แล้วแหละว่าเสียตุ้มเสียชีวิต
เพราะผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายเสียตุ้มจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพไปทิ้งเนี่ยนะแต่ตราบใดที่ยังไม่เห็นศพ
ยังไม่เจอศพเนี่ยครอบครัวเขาก็ยังทำใจไม่ได้อะนะคะ
ใต้น้ำมันก็คือส่วนมากจะเป็นพื้นโคลนนะฮะ พื้นโคลนไม่มีอะไร
ไม่มีวัตถุที่ ส่ออันตรายให้พวกเรานั่งดำน้ำได้
ก็แค่แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นจุดที่สิ่งของที่จะอยู่แค่นั้นเอง
เราลงไปไม่เจอเราก็ทำตามแผนการค้นหาแล้วเราก็ขึ้นแค่นั้นเอง

ก็ต้องจำเป็นต้องลงจุดนั้นเพราะเราก็ไม่รู้ว่า อ่า
จุดที่เขาดำเนินการคือจุดไหนนะครับเขาชี้แบบกว้าง
เราเป็นนักดำน้ำถ้าชี้ไม่ตรงจุดยังไงเราก็ไม่เจอ
เพราะว่าน้ำลึกประมาณสิบแปดเมตรครับดำน้ำเสร็จแล้วเราขึ้นมาพัก
แล้วก็เราหมุนเวียนกันเป็นสองชุดเพื่อจะได้ทำงานครับ
ชุดนี้ขึ้นอีกชุดก็พักพวกผมก็คือนักกู้ภัยทำงานกู้ภัยเนี่ย
เราก็อยากให้เจออยากให้มันจบงานนะครับทุกเคสนะครับ
คือถ้ามันไม่เจอแล้วพวกเราก็มันคาใจว่ามันหายไปไหน
และอีกอย่างหนึ่งเรามันก็ไม่จบจริงเราก็อยากให้เจอเพื่อมันได้จบงาน
ว่าเขาจะทำกันยังไงนะครับ ทีนี้ค่ะจากการสอบปากคำพยานล่าสุดนะคะ
คลี่คลายคดีสอบปากคำพยานไปยี่สิบกว่าปาก
ครับแล้วก็สามารถยึดพยาหลักฐานที่สำคัญ
ครบหมดแล้วนะคะทำให้การสอบสวนของตำรวจ
เชื่อมโยงเหตุการณ์ไปที่ตัวผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าผู้ก่อเหตุจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ
ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ร่วมกันฆ่าเสียตุ้ม
เอาศพไปฝังดินเพื่ออำพรางที่บริเวณป่าทุ่งสายชัยหมู่ห้าตำบลภูมิเรียง

กลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ไปขุดศพเสียตุ้มขึ้นมาจากดินนะคะ
เอาศพใส่เรือไปทิ้งกลางทะเล
ซึ่งมีผู้เกี่ยวข้องสองกลุ่มนี้รวมแล้วอย่างน้อยห้าคน
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจนำหมายค้นไปค้นบ้านผู้ต้องสงสัยสองคนนะคะ
ในพื้นที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
แล้วก็เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานภาคแปด
เดินทางไปที่ท่าเรือบ้านปากน้ำท่ากระจายไปตรวจสอบเรือหางยาว
เรือรุ่งอรวรรณค่ะคือเป็นเรือที่กลุ่มคนร้ายเนี่ย
ใส่ศพเสียตุ้มเอาไว้นะคะแล้วก็ไปทิ้งกลางทะเลตำรวจก็ยึดไว้เพื่อเป็นของกลาง
ปรากฏว่าที่เรือค่ะคุณผู้ชมที่ท้องเรือแล้วก็ที่ผ้าใบคลุมของในเรือ
มีเลือดติดอยู่นะคะมีเลือดติดอยู่เต็มเลยที่ท้องเรือกับที่ผ้าใบ
แล้วก็ไปเจอเชือกไนลอนสีเหลืองเชือกเส้นนี้คาดว่าใช้มัดศพเสียตุ้ม
ทั้งหมดนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ คือข้อมูลเมื่อวานนี้มีในนัทที่เป็นคนขับเรือนะครับ
สารภาพกับตำรวจบอกว่าเขาเป็นไม้ต่อนะฮะคือขับเรือออกจากท่าเรือแหลมโพหมู่
หก ตะบนภูมิเรียงอำเภอชายาตอนตีสองของวันที่สี่พฤษภาคมนำศพเสียตุ้ม
ไปถ่วงทะเลทิ้งนะฮะทิ้งน้ำกลางทะเลนะครับที่หมู่เกาะว่าวใหญ่
และเกาะอ่างทองอำเภอกเกาะสมุยที่บริเวณแถวนั้นนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ท่าเรือแหลมโพนะครับ เพื่อจะไปดูว่าช่วงตีสองของวันนั้น สี่พฤษภาคมตามที่นายนัทคนขับเรือบอกกับตำรวจ
ชาวประมงเห็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนั้นไหมแบบมีคนเอาใครไปถ่วงน้ำ
ทิ้งทะเลเนี่ยนะครับ ชาวประมงคนหนึ่งอยู่ที่ท่าเรือส่วนตัวท่าเรือแหลมโพบอกว่า ค่ะ
ปกติเขาออกเรือช่วงตีห้าจะกลับเข้าท่าอีกทีก็ช่วงเย็นเย็นนะครับ
ช่วงเวลาที่ตามที่มีการสอบถามมาเนี่ยตีสองตีสามช่วงนั้นจะเข้าบ้านนอนกันหมดนะฮะ
ไม่ค่อยมีชาวบ้านไม่มีชาวประมงอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะครับเพราะจะออกตีห้า
ถ้ามีหรือว่าเห็นก็อาจจะไม่มีใครกล้าพูด
ค่ะเพราะกลัวอิทธิพลของใครบางคนอะไรประมาณอย่างนี้
ขณะที่เจ้าของบ้านยืนยันนะครับบอกว่าท่าตรงนี้เป็นท่าส่วนตัว
ถ้าจะมีคนขนศพแล้วเอาเรือออกทะเลเนี่ยยังไงต้องเห็นต้องได้ยิน
ท่าเรือแหลมโพก็ไม่ได้มีแค่ท่านี้นะครับมีท่าเรือที่เป็นท่าสาธารณะด้วย
อยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพาน ถ้าเกิดว่าจะตรวจสอบเนี่ย
มันต้องดูหลายท่าแถวนี้มีหลายท่าชาวบ้านบอก
คุณสุชาดาก็เลยลองไปที่ท่าเรือสาธารณะท่าเรือแหลมโพนะครับ
ได้คุยกับชาวประมงในพื้นที่นะครับบอกว่าถ้าดูจากระดับน้ำที่ท่าเรือนี้
จะมีลักษณะคือมันตื้นกว่าท่าอื่นนะไม่น่าจะจอดเรือหรือว่าออกเรือได้
เรือที่มีขนาดสามเมตรนะฮะอย่างเรือที่ตำรวจไปตรวจยึดเมื่อวานอะนะ
ปกติท่านี้ชาวประมงจะเข้าออก เป็นเวลาก็คือช่วงสักตีสองตีสามนะครับ
โดยอาจจะเข้าออกเป็นเวลาถ้าช่วงตีสองตีสามเนี่ย
ชาวบ้านบอกแถวนี้ไม่มีไม่มีใครอยู่ที่ท่า
เลยไม่มีใครเห็นความผิดปกติถ้าถามว่าปกติแล้ว
ตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งจะมาใช้ท่าเรือนี้ไหม
ชาวบ้านแถวนี้บอกก็ไม่รู้เหมือนกันก็ตอบไม่ได้นะฮะ
รู้แค่ว่าบริเวณนี้เนี่ย คือไม่มีท่าเรือของใครเป็นการเฉพาะ
ยอมรับว่าหลังเกิดเหตุชาวบ้านหลายคนก็หวาดกลัวอยู่
แต่ก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้มากนัก
ไม่น่าเข้าได้นะ แล้วท่าเรือของพวกเขาอยู่แถวนี้กันไหม ก็คือไม่มีแถวนี้ กลัวไหมตระกูลเนี้ย ส่วนคนที่ชื่อตุ้มเนี่ยป้ารู้จักไหม ไม่มี กลัวเลย
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับภรรยาของนายสอเสือนะฮะ
เพื่อจะนำภาพของในเจดในนัทไปถามว่าใช่ลูกน้องของสามีหรือเปล่า
เธอบอกว่าไม่ใช่นะฮะ แต่เป็นญาติของสามีนะครับ
แม้จะมีรายชื่อคนเหล่านี้อยู่ในสำนวนคดีว่าร่วมกันก่อเหตุ

แต่เธอยังมั่นใจว่าสามีของเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
รับว่าตอนนี้สามีหายตัวไปจริง
แต่ในใจไม่คิดว่าสามีจะหนีนะฮะที่หายไป
คงจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องหนีไปก่อนนะเก็บตัวไปก่อนนะครับ
บางทีอาจจะคิดว่าจะต้องถูกฆ่าตายก็ได้
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ภรรยาบอกนะครับ
ส่วนประเด็นที่กล่าวหาสามีเธอว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ขอให้อีกฝั่งนึงเนี่ยหยุดสักทีนะครับ
เพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยก็ยิงแล้วก็ฆ่าตระกูลของสามีเสียชีวิตไปเหมือนกัน
เท่าที่รู้เนี่ยมีอยู่สามคน คือยิงภรรยาเก่าของสามีตายไปหนึ่ง ยิงญาติของสามีตายไปสอง ถ้าจะบอกว่าเธอเนี่ยฝั่งสามีเธอเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ย ค่ะ
อีกฝั่งนึงเนี่ยยิงฝั่งสามีเธอตายไปสามเนี่ย ก็ไม่เห็นมีใครถูกจับดำเนินคดีเหมือนกัน
ก็เลยอยากถามกลับเหมือนกันว่าแล้วแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าฝั่งนั้นก็มีอิทธิพลหรือเปล่า
เป็นลูกน้องค่ะ คนนี้นะ สำหรับพี่นี่เป็นมีความสัมพันธ์อะไรกับ เป็นญาติค่ะ เป็นญาติกัน ทำงานอยู่ด้วยกันไหม ไม่ได้ทำงานที่นี่ค่ะเขาทำงานของเขาที่บ้านเขาไม่ได้เป็นลูก

สารภาพแบบนั้นแบบนี้เนี่ยแต่ไม่เจอศพมันก็ มันก็ทำใจลำบาก

มันก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงมันอะไรยังไง
ที่สำคัญคือทางคดีความถ้าไม่เจอศพเนี่ย
มันจะไปถึงสุดทางคดีได้แบบไหนนะครับ